คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะกับดีเจพี่อ้อยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง เจ็ดแปด เดือนกับโควิดนะคะ
เราเริ่มชินกับวิถีชีวิตธรรมดารูปแบบใหม่กันหรือยัง
วิกฤตทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปหลายต่อหลายเรื่องเลยตอนนี้
ไปไหนต้องมีหน้ากากวันไหนลืมเอาหน้ากากออกไป
รู้สึกผิดกับตัวเองและรู้สึกผิดกับเพื่อนร่วมโลกนะรู้สึกแบบนั้นไหม
ตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจกำลังตามมาติดนะคะ
พอเครียดเรื่องการหาสตางค์
ก็เกิดความห่างเหินในความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว

และแน่นอนนะเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
อย่าให้กลายเป็นเรื่องธรรมดาจะหงุดหงิดอารมณ์เสียแค่ไหน
เราไม่มีสิทธิ์ทำร้ายชีวิตคนอื่นนะคะ
พอดีวันนี้เนี่ยมีคำถามของน้องคนหนึ่งที่ส่งเข้ามาเป็นเรื่องนี้พอดีเลย
พี่อ้อยคะตอนนี้หนูแยกกันอยู่กับสามีมาเกือบหกเดือนแล้ว
เรามีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุหนึ่งขวบแปดเดือน
ซึ่งตอนนี้หนูอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะหย่าดีไหม
ตอนอยู่ด้วยกันเราทะเลาะกันหนักมากค่ะ
มีทำร้ายร่างกายด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ถึงเราจะแยกกันอยู่แต่เราก็ยังผลัดกันดูแลลูกนะคะ
บ้านหนูเนี่ยดูแลลูกจันทร์ถึงศุกร์เขาจะดูแลลูกเสาร์อาทิตย์
ก็ยังมีโอกาสเจอหน้ากันบ้างและก็ยังทะเลาะกันเรื่อย
นี่เจอกันบ้างนี่คือเจอกันน้อยแล้วนะคะ

เรื่องของเรื่องคือเขาไม่ให้เกียรติเราและพ่อแม่เราเลยค่ะ
แม้แต่พ่อแม่ของเขาเองเขาก็ยังไม่เคารพ
เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้อารมณ์ร้อนด่าบั่นทอนเก่งค่ะ
ท้าหนูหย่ามาเนี่ยสองร้อยรอบเห็นจะได้
เดี๋ยวนะหนูนับด้วยเหรอเนี่ยแต่พอหนูบอกจะหย่าจริง
เขาก็ไม่ยอมไปเหมือนเป็นคนผีเข้าผีออกตลอดเวลาค่ะ
แต่อย่างอื่นเนี่ยถือว่าเขายังโอเคนะคะ
ด้วยความที่พื้นฐานเขามาจากครอบครัวที่พ่อแม่เลิกกัน
เขาขาดความอบอุ่นค่ะต้องการความรักมากๆตลอดเวลา
เหรอทำไมคนที่ต้องการความรักมากๆถึงตบตีคนอื่นล่ะ
ส่วนหนูมาจากครอบครัวอบอุ่นมากค่ะ
เวลาที่หนูรู้สึกว่าหนูให้เขาไปเต็มร้อยเขากลับรู้สึกได้รับจากหนูแค่
ทุกอย่างดีมากนะคะอันนั้นคือเรื่องปกติค่ะ
นะแรกรักเรามักจะหันมุมที่สวยที่สุดเข้าหากันอยู่แล้ว
แล้วบังเอิญหนูเกิดพลาดท้องขึ้นมา
แต่ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เริ่มจะแพลนหาซื้อบ้านที่เป็นเรือนหอกันแล้วนะคะ
หนูตัดสินใจออกจากงานเพราะแพ้ท้องหนักมาก
และตกลงคุยกับเขาว่าปีแรกนี้เนี่ย

พอหนูออกจากงานหนูก็หุ้นทำธุรกิจขายของออนไลน์กับเขา
ซึ่งสามารถทำงานที่บ้านได้
ส่วนเขาก็ทำงานประจำไปด้วยค่ะ

หนูเนี่ยน่ารักนะหนูพยายามหาเหตุผลดี

เขาเหนื่อยกว่าค่ะก็เลยอารมณ์ร้อนกว่า
ก็เลยทำให้เขาสามารถหงุดหงิดและทำร้ายหนูได้
มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะคะ
สำหรับเรื่องเงินหนูไม่เคยใช้เงินเขา
เขาไม่เคยใช้เงินหนูและเขาก็ไม่เคยให้เงินหนูด้วย

แต่เขาก็ยังเคยด่านะคะว่าหนูไปเกาะเขากิน
ประโยคนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับการใช้ชีวิตคู่เนาะ
หนูก็เลยสมัครงานและได้งานใหม่มาทำค่ะ
ตลอดมาก็พยายามประคับประคองกันมาเรื่อย
ทนไม้ทนมือเขา ใจอ่อนและให้อภัยเก่ง
เขาก็เลยดูจะเบากับหนูลงไป

และหนูพยายามทำเป็นหูทวนลมกับคำด่าต่างของเขา
แต่วันหนึ่งมันไปไม่ไหวจริงค่ะพี่
วันนั้นเราทะเลาะกันเรื่องลูกจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โต
เขามาด่าหนูและลามปามมาด่าแม่ของหนูที่หน้าบ้าน
ครอบครัวหนูรับไม่ได้ค่ะหนูก็ไม่โอเคด้วยแหละเลยแยกกันอยู่ตั้งแต่วันนั้น
พอสี่เดือนผ่านไปเขาเพิ่งสำนึกได้ก็มาขอโทษพ่อแม่หนู
ครอบครัวหนูก็ให้อภัยนะคะผ่านไปได้ สองสาม อาทิตย์เขาก็กลับมาอารวาสอีกครั้ง
ตอนนี้สิ่งที่หนูรู้สึกคือไม่อยากกลับไปเป็นครอบครัวกับเขาอีกแล้ว
รู้สึกว่าหนูทนมาได้ยังไงนะกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดมา
พอกลับมาอยู่บ้านตัวเองจริงรู้เลยว่าคนที่รักเราที่สุดคือพ่อแม่นี่แหละค่ะ
พ่อแม่ซัพพอร์ตหนูดีมากแต่ลึกมันก็เหมือนมีอะไรมาดึงหนูอยู่
เลยยังทำให้ไม่ไปหย่ากับเขาให้เรียบร้อย อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งหนูสงสารลูก
ส่วนหนึ่งการที่ต้องรับสภาพการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันเลยทำให้หนูตัดสินใจเด็ดขาดเรื่องนี้ไม่ได้สักที
แต่ที่แน่ๆก็คือหนูจะไม่กลับไปคุยหรือไปยุ่งกับเขาอีกแล้วนะคะไม่ไปอยู่ในบ้านเดียวกันอีกแล้ว
รบกวนพี่อ้อยช่วยดึงสติหนูให้หน่อย

หวังว่าเจ้าของคำถามฟังอยู่นะ

ถ้าน้องอยากจะเลิกจริงคงไม่ต้องส่งคำถามเข้ามาหาพี่มั้ง

จะว่าไปไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายนะคะ
เราดูใจทำความรู้จักกันมาไม่ถึงปีดันท้อง
ทุกอย่างเลยต้องเดินหน้าไปด้วยความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
บางคนนะคะรู้จักกันนาน

นับภาษาอะไรกับคนที่ใช้เวลาด้วยกันไม่นาน
แล้วอยู่ก็ต้องมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
กับอีกหนึ่งชีวิตที่ถือกำเนิดมา
ตอนนั้นเนี่ยพี่ว่าต่อให้ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอะค่ะ
คราวนี้พอเดินหน้ามาถึงวันหนึ่ง

ไม่ได้มีใจให้กันเหมือนก่อน
ความตื่นเต้นในการพยายามเอาชนะใจของแต่ละฝ่ายหมดลง

ไม่ได้มีแต่เจ้าชายเจ้าหญิงในเทพนิยาย
รูดม่านปิดอยู่กันในประสาทยังมีความสุข
แต่จริงแล้วเราต่างเป็นคนธรรมดาที่มีภาระมากมาย

ถ้าไม่ได้รักกันเท่าไหร่จะทำร้ายหัวใจกันง่ายมากนะคะ
และตอนนี้เนี่ยมาถึงการทำร้ายร่างกายกันและกันด้วย

แต่สำหรับพี่นะคะการทำร้ายร่างกายเป็นสิ่งที่รับไม่ได้

ตอนนี้เธอกับฉันตบตีกันจนไม่สนความเจ็บปวดของอีกฝ่ายแล้วอะ
ลูกโตขึ้นทุกวัน เรากำลังปลูกฝังอะไรลงไปในหัวใจของเด็กคะ
ลูกจะอบอุ่นตรงไหนถ้าเขาเติบโตท่ามกลางการทะเลาะเบาะแว้งของพ่อแม่
เสียงแห่งความเครียดความรุนแรง
มุมนี้น้องไม่สงสารลูกเหรอ
ตกอกตกใจกับเสียงดังตะโกนตะคอกใส่กัน
เห็นคนที่เขารักทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างพยายามทำให้อีกฝ่ายเจ็บ

การมีพ่อแม่ลูกอยู่ครบอาจจะไม่ได้จบที่ความอบอุ่นเสมอไปนะคะ
ถ้าในครอบครัวไม่ได้มีสายใยเชื่อมใจกันและกันน่ะ
อีกอย่างนะการทนมือทนเท้าของเขาได้เลยทำให้เขาใจอ่อน
พี่ว่าไม่ใช่คนไม่ใช่กระเบื้องค่ะ

เขาอารมณ์พลุ่งพล่านขึ้นมาแล้วพลั้งมือ

ก็มันโกรธอะควบคุมอารมณ์ไม่ได้

เขาไม่แคร์ลมหายใจของเราหรือ

อันนี้สำคัญค่ะคนรักกันต้องให้เกียรติกัน
นี่ด่าไปถึงพ่อแม่เราแล้วนะคะ

แล้วลูกสาวยอมให้ผู้ชายที่ไหนมาตบตี

ถ้ายังยอมอยู่กับคนคนนี้ได้เนี่ย
พี่ว่าก็ใจร้ายกับหัวใจพ่อแม่ไปหน่อยนะ

แต่เราต่างยังเป็นพ่อของลูก

ก็จะถามอะค่ะว่าอยู่เพื่อลูกตรงไหน
ถ้าแยกย้ายกันไปวันไหนมาเจอลูก

น่าจะดีต่อหัวใจลูกมากกว่าหรือเปล่า

เด็กจะมีผลกระทบกับจิตใจ
ไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาอยู่ใกล้ใครบ้าง

ก็แยกย้ายไปมีความสุขกันไกล
พอมาเจอลูกเมื่อไหร่เนี่ยก็ใช้เวลาในการดูแลลูก

ของจริง ตอนนี้จะหย่าหรือไม่หย่า

เลิกเอาความสุขของเราไปผูกขาเขาไว้
ได้แล้วหรือยัง ไอ้กระดาษแผ่นเดียวอะค่ะ

ตั้งหกเดือนเนี่ย มันอาจจะเกิน
ว่าเลิกไปแล้วก็ได้นะคะแค่ยังไม่ได้เซ็นใบหย่าเท่านั้นเอง
ถ้าตอนนี้อย่าไม่หย่าไม่ต่างเราก็เดินหน้า
มีความสุขในทางของเรา ดูแลลูกให้เต็มที่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนค่ะไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะ
ต่างฝ่ายต่างทำร้ายหัวใจลูก วันนี้เราจะสร้างวันดีๆเพื่อลูกละ
ตั้งใจและทำให้ได้ดั่งใจ อีกอย่างเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแย่ตรงไหนคะ ลูกอยู่ในท้องเราตั้งเก้าเดือน งานของน้อง
ทำมาหากินเองก็ได้ทำไมผู้หญิงอย่างเราจะเลี้ยงลูกไม่ได้
อีกอย่างนะพ่อของลูกเขาก็ยังรักลูกไงน้องบอกเองนะ
และยังมาดูแลลูกได้ในบางวันลูกไม่ได้ขาดใคร
แต่แค่สามีกับภรรยาเวลาอยู่ใกล้ๆแล้วมันทุกข์ทรมานใจแค่นั้นเอง
ห่างกันสักพักค่ะตั้งหลักในมุมของตัวเอง
ไม่มีใครอะค่ะที่บอกว่าฉันรักเธอมากนะเลยอยากตบตี
ไม่มีจริง ที่สำคัญค่ะการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
หรือการที่หลายคนเรียกว่าเป็นม่ายไม่มีใครอยากแต่งงานวันนี้
เพื่อไปหย่าวันหน้าแต่ถ้าอยู่ต่อไม่ไหว
ความทุกข์มันช่างบรรทอนจิตใจ ต้องถามตัวเองว่าอดทนเราได้อะไรอะค่ะ
ทำไมถึงไม่เลือกทางที่ตัวเองจะมีความสุขมากกว่า
แต่ถ้าทั้งหมดน้องอยากเดินต่อจะอดทนต่อก็ได้นะคะ
อดทนจนเริ่มสงสารตัวเอง อดทนจนเริ่มสงสารตัวเอง
ไม่ไหวแล้ว เมื่อนั้นเหนื่อยที่สุดคงหยุดเองได้
มีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหลายๆคนค่ะเลิกอดทนเพื่อจะอยู่ใกล้ๆ
ผู้ชายเห็นแก่ตัวคนหนึ่งแล้วมาเป็นที่พึ่งพิงให้หัวใจลูกอย่างเต็มภาคภูมิ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่มีเรื่องอะไรน่าอายเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
วันนี้ถ้าลมหายใจยังเป็นของเราถามตัวเองนะคะว่า
เราควรอยู่อย่างมีความสุขหรือทุกข์ทุกข์ทุกข์ทุกข์ทุกข์
อดทนเพื่อใครจนใจร้ายกับตัวเองหรือเปล่า จริงๆนะ
เราไม่มีวันรู้เลยค่ะว่าลมหายใจของเราจะหยุดลงเมื่อไหร่
ทำไมถึงไม่กล้าที่จะออกมามีความสุขเราทุกคนต่างเป็นหัวใจของพ่อแม่
ทำไมเราถึงยอมให้เขาทำอะไรแย่ทั้งที่หัวใจพ่อแม่น่าจะเจ็บที่สุด
น้องเองก็มีลูกลองเทียบดู สมมุตินะคะสมมุติ
วันหนึ่งลูกโตไปและถูกทำร้ายจากคนที่เขารักลูกเรา
เขาว่าแบบนั้นน้องจะรู้สึกยังไงในวันที่เห็นลูกนั่งร้องไห้
แต่พ่อแม่เข้าไปปกป้องเขาไม่ได้เลย
จากเห็นเขาทำร้ายร่างกายลูกแล้วเนี่ยยังหันมาด่าใส่หน้าเราด้วยนะ
อันนี้มันคือภาพเดียวกันเลยนะ ตัดสินใจดีๆค่ะ
ให้กำลังใจน้องมีความสุขในสิ่งที่เราเลือกได้เองนะคะ
ชีวิตเป็นของเราไม่ได้เป็นของเขาซะหน่อยนะ
คำถามค่อนข้างหนักนะคะน่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคนด้วย
ความอดทนเป็นเรื่องดีแต่บางทีต้องถามตัวเองว่าอดทนแล้วได้อะไร
คำว่าทนอยู่เพื่อลูกเคยถามลูก
หรือมองในมุมของลูกไหมว่าลูกมีความสุขจริงหรือเปล่า
ที่เขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความขัดแย้งแรงของพ่อแม่นะคะ
แต่หวานกันไม่ได้นะเขาบอกว่าอยากให้รักของเราเป็นความลับ
นั่นไงเขาบอกว่าอย่าคิดมากแต่บางทีมันก็ยากที่จะไม่คิดนะคะ
เขาจะปิดเราซ่อนเราไว้อีกนานแค่ไหน
ดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจนะคะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ How to รัก รัก